อยากจะให้ดูและให้อนุรักษ์ก็คือวัว
วัวสมัยนี้ยุคนี้มันก็มีวัวแปลกเยอะเหมือนกัน
บางทีมีอะไรงอกมาอะไรเกินมา
แตกต่างกันมากมายเพราะฉะนั้นไปติดตามกันในช่วง
แปลก เอ๊ะ แหวก ช่วง แปลก แหวก เอ๊ะ พาคุณผู้
ไปดูเรื่องราวเกี่ยวกับวัวที่มีลักษณะแปลกแปลกอย่างไรบ้างไปติดตามกันเลย
เริ่มกันที่จังหวัดน้องคายพบลูกวัวมีลักษณะแปลก
มีเต้านมขึ้นทีหลัง
ไปกันที่บ้านเป็งจานบ้านเลขที่ห้าสิบแปด
หมู่ที่แปดตำบลโพนแพงอำเภอรัตนวาปีจังหวัดหนองคาย
ที่นี่พบลูกวัวประหลาดเป็นลูกวัวเพศผู้สีน้ำตาล
มีลักษณะเหมือนเต้านมเป็นวงสีขาว
มีปุ่มคล้ายหัวนมห้าหัว
เรียงติดกันอยู่บนแผ่นหลัง
โดยคุณก่อพรมเขตเจ้าของวัวบอกว่า
เขาซื้อแม่วัวมาเลี้ยงได้สี่ปีแล้ว

ตัวแรกก็ปกติดีมีเพียงตัวนี้เท่านั้น
ที่ผิดปกติและถือเป็นเรื่องที่แปลกมาก
หลังจากชาวบ้านในพื้นที่และระแวกใกล้เคียงรู้ข่าว
ต่างพากันมาขอโชคลาภก่อนวิเคราะห์กันไปต่างนานา
และนำไปเสี่ยงดวงกันตามความเชื่อ
มาต่อกันที่จังหวัดสุรินทร์มีลูกวัวประหลาดสีเทาสวยงาม
ซึ่งเจ้าของบ้านเชื่อเป็นมงคลแก่ครอบครัว
ไปกันที่บ้านเล็กที่แปดสิบสามหมู่สองตำบลตรึม
อำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์
มีแม่วัวอายุประมาณห้าปีคลอดลูกออกมาเป็นเพศผู้
มีสีเทาสวยงามแปลกตาและมีความน่ารักน่าชัง
แก่ผู้พบเห็นเป็นอย่างมาก
คุณทิติศักดิ์เจ้าของวัวบอกว่าวัวของตนอายุห้าปี
เป็นแม่พันธุ์บรามันผสมชาโรเลส
ส่วนลูกสายพันธุ์แรงกัสมีวัวทั้งหมดจำนวนแปดตัว
ซึ่งวัวของตนได้คลอดลูกออกมาเป็นเพศผู้
แต่แปลกที่มีสีแตกต่างกับวัวทั่วไป
โดยจะเป็นสีเทาและสวยงามมาก
พอชาวบ้านทราบข่าวก็พากันมาดูถึงที่บ้าน
ด้านคุณละเอียดซึ่งเป็นแม่ยายของคุณทิติศักดิ์บอกว่า
วันที่คลอดคือวันที่สองพฤษภาคมเวลาสิบเอ็ดนาฬิกาที่ผ่านมา
ซึ่งตอนคลอดออกยากมากๆตนเลยช่วยดึงขาออกมาให้พ้นมดลูก
พอดึงออกมาแล้วก็ดูสีสันปรากฏว่าออกมาแปลกกว่าวัวทั่วไป
ชาวบ้านจะเรียกว่าวัวสีหมอก
ก็เลยตั้งชื่อให้ว่าป๋าเทา
จนเป็นที่ฮือหาของเพื่อนบ้านและลูกหลานที่เดินทางมาดู
และเชื่อว่าเป็นเรื่องสิริมงคลที่เกิดขึ้นกับครอบครัว
ก็เป็นเรื่องราวความแปลกของสัตว์เลี้ยงที่เราเอามาให้คุณผู้ชมดูนะคะ